แกก็ได้ยินเสียงห้องข้างคือห้องหมอดูนี่แหละ

พี่พี่อย่าทำผมเลย

ตกกลางดึกเนี่ยพี่แกบอกว่าพี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนตึกตึก
แล้วก็มีเสียงแกรกเหมือนคนคอหักแล้วก็
ก็ค่อยเอาเข่าวางที่เตียง ค่อยเขยิบ
ค่อยก้าวเข้ามาจะเอามือจับตะกุดของพี่โต้งครับ
ทีนี้มันมีมือมือหนึ่งซึ่งเป็นมือเหมือนมือคนเลยนะพี่แจ๊คมาจับหน้าอย่างนี้

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนในรายการสถานีผีดุนั้นนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าแขกรับเชิญท่านนี้เนี่ยเป็นตัวตึงฮะตัวตึงของการเล่าเรื่องประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญโดยแท้ครับเป็นนักเล่าหน้าใหม่ที่เข้ามาอยู่ในวงการเล่าเรื่องผีได้แบบเต็มภาคภูมิ

แล้ววันนี้คุณจินมาเป็นแขกรับเชิญในสถานีผีดุ แน่นอนผมก็มีคำถามที่จะถามแขกรับเชิญทุกคนถ้าพูดถึงความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีผมมีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ โลกนี้มีผีแน่ ๆจาก เรื่องที่เราเจอ อ่า อครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่ มีมีแน่นอน มาก จากเรื่องที่เจอด้วยครับ เจอผมเจอหลายเหตุการณ์อยู่ครับ เจอหลายเหตุการณ์ืม ไอ้ที่เอามา

ใช่ครับใช่แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว

บางทีก็พักบ้างเจอผีมากมายนะ

ทีนี้เนี่ยวันนี้มามาว่ากันถึงเรื่องที่จะมาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

เรื่องนี้เป็นพี่ที่ทำงานเก่าเล่าให้ฟัง
ตอนที่ผมประสบปัญหาโควิดครับพี่แจ๊ค

ก็ ย้ายขึ้นมาอยู่ที่อายุทยาครับ

ก็เจอพี่คนนี้ผมเรียกว่าพี่เอกแล้วกัน

เมื่อเราสนิทกันเลิกงานก็ต้องมีดื่มกันบ้าง

จนคุยถูกคอกันทุกวัน
จนมีวันหนึ่งก็นั่งกึ่มดื่มกันนี่แหละครับ

จินพี่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าอะ
แต่พี่ถามเองก่อนว่าเองเชื่อเรื่องผีไหม

ผมเจอตั้งแต่เด็กเจอเจอมา
พี่จัดมาเลยถ้าพี่อยากเล่าพี่จัดมาเลย

เกือบประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีช่วงแกเรียนปวสปวช

เหตุการณ์นี้เกิดที่กรุงเทพเขตเขตหนึ่งนะครับ
พี่เอกเนี่ยณตอนนั้นแกอยู่ปวชประมาณปีหนึ่ง
แกจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าพี่ก๊อฟ
สองคนนี้โตมาด้วยกันเลยตั้งแต่มหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่จบปหกมหนึ่งก็มาเจอกันแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาตลอด

ตัวพี่เอกแกจะอยู่หน้าปากซอยครับ

เดินเข้าไปนิดเดียวขวามือก็จะเป็นห้องแถว
นั่นคือบ้านของพี่เอกที่จะอยู่กับอาศัยอยู่กับแม่
ตรงเข้าไปหน่อยประมาณกลางซอย
ก็จะเจอบ้านพี่ก๊อฟซึ่งเป็น
ร้านค้าวัสดุก่อสร้างซึ่งหลังใหญ่เลยครับ

ครอบครัวพี่ก๊อฟเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับ

ก็จะมีพี่ก๊อฟพี่สะแล้วก็มีพี่สาวชื่อว่าพี่เก๋
นะครับแล้วก็จะมีพ่อกับแม่

สไตล์ลูกคนจีนเลยขาวสวยหมวยสูง

ทีนี้ครับเหตุการณ์มันก็ปกติผ่านไป
พี่เอกเข้าบ้านของพี่ก๊อฟเนี่ยได้ตลอด

ความสนิทกันทำนู่นทำนี่ได้ปกติ
ทีนี้ครับพี่เก๋เนี่ยจะหลังจากเรียนจบมาได้ไม่นาน

ลักษณะสูงหล่อหน้าตานี่เหมือนสเตฟานเลยครับ

แต่งตัวเหมือนช่างกลเลย คือ
แต่ว่าด้วยครอบครัวคนจีนนะครับพี่แจ๊ค
พ่อแม่ของพี่เก๋เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจ
ก็เลยถามประวัติเกี่ยวกับพี่โต้งว่าอ้าว
โต้งเป็นลูกใครอะไรเป็นลูกใคร
แบบโตมายังไง ใช่ครับพี่แจ๊คพี่โต้งก็บอกว่าผมเนี่ย ลูกเต้าเหล่าใครที่บ้านทำอะไร
พ่อผมเสียไปตั้งแต่ผมประมาณสองขวบแล้ว
ส่วนแม่ผมเนี่ยก็ทิ้งไปตั้งแต่หกเดือน

หลวงตาที่เหมือนเป็นอาจารย์ของพ่ออีกทีหนึ่ง

ก็เลยเสนอพี่โต้งว่างั้นโต้ง

พ่อจะดูไปด้วยถ้าดีก็จะให้

โต้งก็มาเช่าห้องแถวฝั่งตรงข้าม
เป็นตรงข้ามกันเลยเป็นห้องแถวสองชั้น

อย่างนี้ก็มาเที่ยวเล่น
ที่บ้านตัวเองกันบ่อยก็เจอพี่โต้งนั่งกินกัน

ขยันสู้งานอดทนเก่ง

พ่อใช้ทำอะไรทำหมดในครอบครัวก็
รักกันหมด จนมีมาวันหนึ่งเนี่ย

พี่เอกก็เห็นแบบสร้อยคอของ

เหมือนมีผงอะไรอยู่ข้างในด้วยครับ
ยาวประมาณประมาณนี้ได้

ซึ่งทุกคนแปลกใจคือมันตุงออกมาจากเสื้อ
เขาก็เห็นว่าทำไมแกห้อยแบบนี้ห้อย

พี่โต้งนี่คืออะไรอะตระกูลอะไร

เป็นเศษกระดูกของพ่อพี่เอง

ได้มายังไงคือทำไมถึงมาอยู่ในนี้

พี่ยังไม่รู้หรอกตอนเล็กนะแต่หลวงตาแกทำให้

ขอไว้ว่าให้ทำให้หน่อย

พ่อของพี่โต้งเนี่ยแกเป็นคนมีวิชานะครับ

ให้ลูกใส่จนกว่าจะแต่งงานแล้วค่อยถอด

พี่ก๊อฟกับพี่เอกก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็คิดว่า

คุณค่าทางจิตใจของคุณพ่อใ ช่ใช่ก็แบบ

มันจะมีตลาดอยู่ฝั่งตรงข้ามซอยครับพี่แจ๊ค

หลังตลาดเนี่ยก็จะเป็นสลำนะครับ

มีทั้งร้านอาหารร้านคาเฟ่
ร้านร้านพวกเหล้าอะไรพวกนี้

แกจะไปประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงไป
คือไปหากับข้าวแค่นี้แต่ครั้งนี้ในวันนี้ไปนานมาก
ไปประมาณชั่วโมงกว่าอืมทุกคนในบ้านก็สงสัยเอ๊ะ
เก๋แบบแวะทำนู่นทำนี่อะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ได้อะไร
ต่างคนต่างทำงานกันอยู่แกก็กลับมาประมาณทุ่มกว่าแล้วนะครับ
พี่แจ๊ค แกก็บ่นมาเลยบ่นคนในบ้านฟังโอ้ยไม่น่าไปดูหมอดูเลย
ดูอะไรดูไม่แม่นเลยถามนู่นถามนี่เหมือนเหมือนตัวเองอะ
ไปดูหมอ หมอดูคนหนึ่งที่อยู่ในตลาดครับแกไปดูหมออืม
คนไปดูหมอคนนี้มาหมอดูแบบบ่นอะดูไม่แม่นเลยโอ้โห
ถามนู่นถามนี่ขอนู่นขอนี่แบบบนนะครับ
ที่หายไปนานคือไปดูหมอดูมา ไปดูหมอดูมา
แล้วก็ไม่พอใจหมอดู ไม่พอใจหมอดูมาบ่นให้คนที่บ้านฟัง
คนที่บ้านก็อ๋อที่หายไปนานอ๋อโอเคก็ไม่ได้อะไรครับ
ทีเนี้ยมันก็ผ่านไปวันสองวันครับตัวพี่เก๋เองเนี่ย
เริ่มมีอาการที่แปลกไปครับพี่แจ๊ค
เหมือนแบบว่านั่งเหม่อ ลอยมั่งบางทีก็พูดแบบในลำคอคนเดียว อืม
แล้วก็นั่งแบบไม่สนใจใครบางทีก็เดินไม่คุยกับใคร

แล้วก็นั่งชอบนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็เพ้ออยู่คนเดียว

ทุกคนก็เห็นอาการนะครับแต่ว่าบางคนก็ทำงานเขายุ่งกันด้วยเนอะ
ก็คิดว่าแกคงอารมณ์ดีหรืออะไรสักอย่างไม่ได้ใส่ใจในอาการของแกเท่าไหร่
จนผ่านมาผ่านพ้นมาวันหนึ่งอาการแกเริ่มหนักครับพี่แจ๊ค
ตกกลางคืนประมาณสามทุ่ม
พี่เก๋เนี่ยเดินออกจากบ้านไปอืม
คือเวลานั้นตอนนั้นสามทุ่มเนี่ยคือร้านค้าร้านอะไรมันปิดหมดแล้วครับพี่แจ๊ค
มันไม่มีแล้ว ก็คนที่เห็นคนแรกเนี่ยก็คือพี่ก๊อฟน้องชาย อืม
เห็นพี่เก๋เดินออกจากบ้านไปปุ๊บแกก็ถามพี่ก๊อฟถาม
เอาพี่เก๋ไปไหนอะไปซื้อของเหรอ

นิ่งก็เดินแบบตรงไปของแกไม่สนใจใคร
พี่ก๊อฟก็บอกเอออะไรวะไม่ถามก็ไม่ตอบ
ก็เลยไปถามพี่โต้งบอกพี่โต้งใช้พี่เก๋ไปซื้อของหรือเปล่า อืม

ไปถามพ่อแม่พ่อแม่บอกไม่ได้ใช้โอ้ป่านนี้จะไปซื้ออะไรมันดึกแล้ว อืม
ทีนี้ก็พี่โต้งเริ่มใจไม่ดีแล้วครับบอกเดี๋ยวพี่ตามไปด้วย
ก็พากันตามไปทั้งพี่โต้งทั้งพี่ก๊อฟ
ก็เดินตามพี่สาวตัวเองไปเดินเดินเหมือนเหมือนจะเห็นพี่เก๋เนี่ย

โต้งก็วิ่งตามไปเลยเพื่อจะข้ามถนนตามไป
ส่วนตัวพี่ก๊อฟเนี่ยครับต้องผ่านบ้านพี่เอ๋ก่อน
แวะไปตามพี่เอกก่อนให้มามาด้วย

ทีนี้พี่ก๊อฟกับพี่เอกก็เดินข้ามถนนไปไปหลังตลาด
เห็นหลังแว๊บแล้วพี่โต้งเดินเข้าไปสลำ
พอสองคนนี้พี่เอกกับพี่ก๊อฟไปถึงหน้าสลำตรงนี้
ต้องบอกว่าลักษณะสลำเนี่ยมันจะเป็นซอยเล็กนะครับพี่แจ๊ค
ตรงเลยเหมือนมอไซค์เข้าออกได้คนคันเดียวอะ

ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบบ้านสองชั้นเหมือนบ้านเช่าเป็นไม้
ติดติดกันแบบคือเหมือนผนังเดียวกันอะพี่แจ๊

มันเป็นแบบชุมชนแออัดนะครับพี่แจ๊ค
สองคนนี้พอไปถึงหน้าสลัมนี้ก็บอกโอ้โห

แว๊บเข้าไปบ้านซ้ายมือหลังหนึ่ง

ก็สองคนนี้ก็รีบวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งตามไปถึงหน้าบ้านหลังนี้

ข้างบนก็จะเป็นกระจกหน้าต่างนะครับพี่แจ๊ค
ก็ได้ยินเสียงโคมคามเลยโพงเพงโพงเพง
แล้วก็ได้ยินเสียงพี่โต้งเนี่ยกำลังด่าอะไรสักอย่าง

สองคนนี้ก็แบบไม่ได้แล้วต้องรีบเข้าไปแล้ว
เข้าเปิดประตูเข้าไปชั้นล่างก็เห็นพี่เก๋เนี่ยกำลังกรี๊ดลั่นเลยครับ

แล้วก็ร้องไห้แล้วก็สลบไปเลยตรงนั้นเลยครับ
ทีนี้ข้างบนก็ยังมีเสียงโคมคามโคมคามอยู่

กำลังเอามือกำตะกุดของพ่อตัวเองเนี่ย

แล้วก็จะมีเหมือนกระดาษอยู่ด้วยที่แบบติดติดกับตัวด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีข้าวของเนี่ยที่มันเป็นพวกของคุณสัยมนต์ดำนะครับ
เป็นพวกกระบอกไม้ไผ่ที่มีผ้ายัน
เหมือนแกเตะกระจายหมดเลยครับมันแตกออกหมด

เลิกการเกิดอะไรอย่างนี้ครับ

หมอดูคนนั้นคือล้มแล้วก็กลัวแล้วนะครับแบบแต่ก็ตาแดงสั่ง
มึงมีของดีนักเหรอแบบพูดขู่พี่โต้งไปด้วยนะครับ
มึงมีของดีนะใช่ไหมมึงมีของดีนักเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูแบบ
พูดใส่พี่โต้งพี่โต้งก็ไม่ยอมจะเข้าไปทำร้ายนะครับ
พี่เอกกับพี่ก๊อฟก็ห้ามไว้ก่อนก็ห้ามแล้วก็ดูบอกพี่ใจเย็น
พากันลงมาก่อนคือเอาพี่เก๋ออกไปก่อนก็พากับพี่เก๋กลับมา
ก็ยังไม่เลิกด่ากันนะครับก็ด่าข้ามฝากกันไปกันมาครับ
ไม่ยอมกันอะทีนี้พอมาถึงบ้านเอาพี่เก๋มาถึงบ้าน
เก๋ยังไม่ฟื้นก็ให้พ่อแม่พาพี่เก๋ไปโรงพยาบาลก่อนครับพี่แจ๊ค
ทีนี้แล้วก็ตัวพี่โต้งพี่เอกพี่ก๊อฟเนี่ย
ก็ไปโรงพักเพื่อที่จะไปแจ้งความ เพื่อที่จะมาจับไอ้หมอดูคนนี้แหละ
ก็พาไปเลยไปพาตำรวจมาเลย พอพามาถึง ตำรวจเนี่ย
ก็เข้าไปถามแบบว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้สอบถามชาวบ้านด้วยว่าเป็นยังไง
ไอ้หมอดูคนนี้บอกว่าผมผิดอะไรผู้หญิงเขาเดินมาแค่เข้ามาในบ้านผมเอง
อืมผมไม่ได้ผิดอะไรเลยผมไปบังคับเขาที่ไหนอืม
ก็เป็นอย่างอย่างนั้นนะครับพี่แจ๊คจับไม่ได้
กฎหมายเอาผิดคุณสัยอย่างนั้นไม่ได้ไง อืมไม่ได้ครับพี่แจ๊ค คือจับไม่ได้อะก็คือ
เอาเอาผิดอะไรไม่ได้แล้วเขาจะแจ้งความจับพี่โต้งกลับด้วย
ข้อหาทำร้ายร่างกายข้อหาบุกลุกทำลายข้าวของทำลายทรัพย์สิน โอ้โห
แต่หมอดูคนนี้พูดว่าผมขอไม่แจ้งความแล้วกัน
เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้มันก็ไม่รอดแล้ว พูดอย่างนี้เลยนะครับ
มึงมีของดีมากใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกัน
ก็พูดกันแล้วก็ด่าข้ามกันไปกันมาก็เหมือนเดิมฉากเดิมสองคนนี้ดึง
โต้งกลับอีกไม่ยอมกันอีกก็ด่ากันไปอย่างนี้นะครับ
แต่ทุกคนก็ต้องเป็นห่วงพี่เก๋ก่อนก็มาหาพี่เก๋ที่โรงพยาบาล
พี่เก๋อาการดีขึ้นฟื้นพร้อมที่จะเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง
โต้งก็ถามว่าไปเจออะไรมาเป็นยังไงพี่เก๋ก็บอกว่าเนี่ย
ก็ตั้งแต่ไปดูหมอดูครั้งนี้ ไปซื้อกับข้าว วันที่ไปซื้อกับข้าว
ตอนแรกอะแกไม่ชอบดูไพ่ แกชอบดูยิปซี ที่จริงอะ อ่า ครับ
ไปตลาดบ่อยแกเจอประจำแต่แกไม่เคยคิดดูเลยหมอดูคนนี้
แต่ครั้งนี้แกรู้สึกว่าทำไมอยากดูก็ไม่รู้ก็เลยลองเข้าไปนั่งดู
ก็ดูแล้วเขาก็ถามถึงวันเดือนปีเกิดอะไรทุกอย่าง
เกิดอะไรทุกอย่าง ก็ดูก็ดูไม่แม่นอย่างที่แกมาบ่นนะครับ
ก็ดูไม่แม่นแกก็ไม่ได้อะไรจนแกมีอาการเปลี่ยนไป ครับ
วันที่แกเดินออกไปนะครับพี่แจ๊คมันมีเสียง เป็นเสียงเหมือนแบบเสียง
พายกระซิบเป็นเสียงผู้ชายบอกเดินออกมาสิ
เดินออกมาแล้วแกก็รู้สึกว่าในตัวแกเนี่ยเหมือนไม่ใช่
เหมือนมีใครอีกคนที่บังคับร่างแกอยู่ แกรู้นะครับว่าแกเดินข้ามมา
แต่ว่าแกทำอะไรไม่ได้เหมือนแบบบังคับตัวเองไม่ได้
คับตัวเองไม่ได้ครับพี่แจ๊คจนมาถึงบ้านแล้วตน
พี่โต้งเนี่ยไปช่วยทีนี้พี่โต้งก็แบบมันเกินไป
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับมันคือเรื่องมันก็เอาผิดเขาไม่ได้
อืมก็เลยแบบปล่อยผ่านไปก่อนก็ต้องเอาดูแลพี่เก๋ก่อน
ก็พาพี่เก๋กลับมาบ้านแสดงว่าหมอคนนี้ก็คือเปิดการดูดวงบังหน้า
เพื่อที่จะหลอกถามวันเดือนปีเกิดคนเหยื่อใช่แล้วก็ทำคุณสัยใส่
ใช่โอ้โหทีนี้ครับพี่แจ๊คก็พาพี่เก๋กลับมาบ้าน
ก็ให้พี่เก๋นอนห้องพ่อห้องแม่เลยนะครับดูแลกันเป็นอย่างดี
ตัวพี่โต้งก็ต้องกลับมานอนห้องเช่าของตัวเองอืม
ทีนี้ครับลักษณะห้องเช่าของพี่โต้งจะเป็นห้องเช่าสองชั้นครับพี่แจ๊
บันไดจะอยู่ทางริมคือขึ้นบันไดไปปุ๊บ
ซ้ายมือห้องแรกคือห้องพี่โต้งเลยอืมแล้วก็จะมีบานเก็ตนะครับ
ประตูเป็นห้องเช่าเล็กเล็กทั่วไปนะครับผมพี่โต้งก็กลับมาถึงห้อง
ก็ทำธุระ อาบน้ำอาบน้ำอาบท่าพร้อมที่จะนอนแล้วคือเหนื่อยแล้วครับ
ตอนนั้นมันผ่านเหตุการณ์มาทั้งวันแล้วตีหนึ่งตีสองแล้วอะ
แกก็เพลียแกก็แบบจะมาหลับยังไม่ทันได้จะคุมโปรงอะไรเลยนะครับ
ก็ขึ้นเตียงมาแล้วนะครับ มันจะมีไฟสลัวสลัวอยู่หน้าห้อง
เพราะว่าเผื่อมีคนอื่นเขาเดินมาด้วยต้องเปิดไฟให้คนอื่นเดินด้วย
ก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นบันไดมาเพราะห้องแกอยู่ตรงมุมบันไดพอดี
ก็ขึ้นมาตับตับตับตับตับแต่ไม่ใช่เสียงรองเท้านะครับพี่แจ๊ค
แต่เป็นเสียงเท้าเปล่าที่ย่ำแรงมาก ตับตับตับ
แล้วก็มายืนอยู่ตรงบานเก็ตหน้าห้องพี่โต้งครับพี่แจ๊ค
เป็นเงาใหญ่รู้เลยว่าเป็นเงาของผู้ชาย
ตอนนั้นพี่โต้งอะแกยังไม่ได้คิดอะไรนะครับแกตะโกนไปก่อน
ก๊อฟเหรอเอกเหรอ คิดว่าเพื่อน คิดว่าน้อง คิดว่าเพื่อน อืมอืมอืม
ใช่เปล่าไม่ตอบ เงาตรงนี้ก็ไม่ตอบ
สักแป๊บเงาตัวนี้ก็พูดออกมาว่ามึงมีของดีนักเหรอ อืม
กูขอลองของมึงหน่อยแล้วกัน และเงาเนี้ยก็หายไปครับพี่แจ๊ค ครับ
โต้งบอกอะไรวะแกก็เริ่มกลัวแล้วครับทีนี้แกหยิบตะกุด
กุดของพ่อแกสวดภาวนานึกถึงพ่อแล้วก็นึกถึงคำที่หลวงตาสอน
คาถาอะไรต่างแกสวดหมดตอนนั้นนะครับ ผ่านไปสักพักนึกว่าไม่มีอะไรแล้ว
แกก็จะจะเริ่มหลับ ก็จะเริ่มหลับแกรู้สึกตัวอีกทีก็คือ มีผู้ชาย อืม
ร่างใหญ่ดำดำเลยนะครับพี่แจ๊คลักษณะเหมือนเหมือนแบบคนที่เป็นร่างดำ
แต่เราไม่เห็นหน้าตานะครับแต่เห็นตาแดงมาก อยู่ปลายเตียง แล้วก็มายืนจ้องหน้า
เหมือนยืนจ้องมาที่พี่โต้ง นะครับแล้วก็พูดว่ามึงมีของดีนักเหรอ
กูขอลองของมึงหน่อย และเงาดำตัวเนี้ยก็ค่อยค่อยเอาเข่าวางที่เตียง อืม
ค่อยเขยิบค่อยก้าวเข้ามาจะเอามือจับตะกุดของพี่โต้งครับ
โต้งอะแกคือตั้งหลักติดเตียงแล้วนะครับถอยติดเตียงแล้วทีเนี้ยมันมีมือมือหนึ่งอะ
ซึ่งเป็นมือเหมือนมือคนเลยนะครับพี่แจ๊คมาจับหน้าอย่างเงี้ย
จับหน้าไอ้เงาดำอย่างเงี้ยแล้วก็ชากอย่างเงี้ย แล้วก็พี่โต้งเนี่ยแกก็เห็น อืม
เหมือนผู้ชายที่อยู่ข้างหลังอะครับเป็นผู้ชายเหมือนวัยกลางคน อืม
พองเลยเหมือนผิวพองเลยแล้วผู้ชายคนนี้เหมือนมือซ้ายจับหน้าเหมือนมือเหมือนมือ
ขวาจับหน้าอย่างนี้ครับแจ๊คแล้วมือซ้ายถือมีดเหมือนมีดหมออยู่
ครับ พี่แจ๊คแล้วเงาตัวนี้ก็ร้องหายไป
ก็พูดว่ามึงอย่ามายุ่งกับลูกกู โอ้โหขนลุกว่ะ
เท่านั้นครับพี่โต้งก็รู้สึกออกจากพวังตรงนั้น
และผู้ชายคนนี้ที่เปรียบที่พี่โต้งคิดว่าเป็นพ่อเนี่ยแหละ
ก็หายไปภาพก็หายไปจากตรงนั้นเลยครับพี่แจ๊ค

รู้สึกตัวอีกทีก็คือเช้าแล้วแกแบบ

คือว่าของแมลงแกเชื่อนะครับว่ามันเล่นของของแมลงจริง

พาพี่เก๋ไปทำบุญด้วยเพื่อให้ดีขึ้น

ผ่านจากเหตุการณ์นี้ไปสองวัน

ชุมชนหลังตลาดชุมชนตรงนั้นแหละ อ่า
มีข่าวมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น

คนที่ฆ่าตัวตายนั้นก็คือหมอดูครับพี่แจ๊ค

แกก็แบบไปหาสืบไปถามแม่ค้า

แล้วให้ผมไปถามใครผมไม่รู้จัก

เมื่อตำรวจเข้าไปเจอหรือว่าชาวบ้านเข้าไปเจอเนี่ย

แต่ที่จริงตายสองวันมันไม่น่าจะเน่าขนาดนั้น
แต่มันเหมือนโดนอะไรกินไป

มันจะมีราวบันไดที่เป็นขั้นขั้นขั้น ราวบันไดขั้นสุดท้าย

แล้วตัวแล้วตัวเนี่ยก็ปล่อยลงมาที่ชั้นหนึ่งครับห้อย
เพราะกลิ่นมันแรงมาก นะครับ
ทีนี้พี่เอกกับพี่ก๊อฟก็บอกว่า
แล้วป้ารู้อะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ป้าก็บอกกูไม่รู้แล้วมึงไปถามห้องข้าง
พี่เอกกับพี่ก๊อฟก็ไปถามเป็นผัวเมียที่อยู่ห้องติดกันเลยนะครับเป็นผัวเมียที่อยู่ห้องติด
ก็ถามว่าพี่พี่รู้ไหมพี่รู้ไหมว่าเขาตายยังไงอะไรยังไงประมาณนี้เหมือนที่ป้าเขาเล่าหรือเปล่าบอกเออ
แกก็พี่คนนี้แกก็บอกเดี๋ยวพี่จะย้ายออกแล้วแหละพี่แค่รอค่ามัดจำ
ทนอยู่รอค่ามัดจำเฉยอีกสามวันพี่ก็จะได้ค่ามัดจำคืนแล้ว

แกก็บอกว่านานแต่แกก็เล่าให้ฟังนะครับว่า
กับพี่โต้งเนี่ยแหละครับ ในคืนในในแล้วก็ผ่านพ้นมาอีกคืนนึง
แกเห็นหมอดูเนี่ยเหมือนแบบเดินเข้าบ้านปกติ แกก็เข้าบ้าน
คือกำแพงอย่างที่ผมบอกมันเป็นกำแพงไม้ครับพี่แจ๊ค
มันเวลาเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งอะไรมันได้ยินทั่วกันไปหมดเลยนะครับ
นอนอยู่ชั้นสองกับเมียแกแกก็ได้ยินเสียงห้องข้าง
คือห้องหมอดูนี่แหละตึงตึงตึงเดินขึ้นบันไดปกติเหมือนวิ่งขึ้นมาเลยตึงตึงตึง
จนมาถึงกลางห้องของแก
หมอดูคนนี้ก็พูดเหมือนร้องไห้บอกพี่พี่อย่าทำผมเลย
พี่ช่วยผมด้วยผมส่งพี่ไปเนี่ยพี่อย่ามาทำผมเลยอะไรประมาณนี้ครับ
เหมือนขอเหมือนร้องขออะไรสักอย่างนะครับ
ไม่นานครับตกกลางดึกเนี่ย พี่แกบอกว่าพี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนตึกตึก
แล้วก็มีเสียงแกรกเหมือนคนคอหักแล้วก็อี๊ดอี๊ดเหมือนคนห้อยบันได นะครับ
เสียงดังเป็นอย่างนี้เลยแกบอกโอ้โหมันเสียงอะไรแต่แกยังไม่รู้ว่าตายเพราะแกไม่กล้าเข้าไปดูนะครับ
ทีนี้แกอีกสองวันแกก็ได้ยินเสียงอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกพี่
ผมขอโทษผมให้พี่ผมให้พี่ผมปล่อยพี่ไปช่วยพี่ไม่ช่วยผมเลย
แล้วก็มีเสียงแกรกแล้วก็อี๊ดอี๊ดอี๊ดอีกสองคืนติดกัน เหมือนเดิมเป็นเหตุการณ์เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม
แต่คนมาพบศพเนี่ยเขาบอกว่าตายไปแล้วอย่างน้อยสองถึงสามวันเพราะกลิ่นมันเน่าออกมาแล้วครับ
นะครับพี่แจ๊คทีนี้เรื่องก็เหมือนจะขี้คายแบบพี่โต้งก็คิดว่าโอ้ยมันคงเป็นเวรกรรม
ของหมอดูหรือเปล่าของของย้อนกลับไปแหละคงจะเป็น อย่างนั้นคงคงคงไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรแล้วนะครับ ของเข้า ของย้อนกลับไปแล้วเออครับ
ก็ผ่านจากเหตุการณ์นี้ไปประมาณเดือนกว่า ตัวพี่เก๋เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกเรียนจบมาใหม่
อยากจะทำงานแล้วนะครับก็ไปได้งาน เป็นงานบริษัทแห่งหนึ่งในแถวนั้นแหละแต่ก็ต้องขับรถไปรับไปส่งเหมือนเดิมนะครับ
ก็จะมีพี่โต้งกับพ่อเนี่ยครับคอยไปรับไปส่ง งานที่แกทำก็เป็นงานบัญชีปกตินะครับแกจะมีหัวหน้างานอยู่คนหนึ่ง
เป็นผู้ชายแต่เป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องพี่เก๋นะครับผมเรียกว่าพี่แว่นแล้วกันพี่แว่นคนนี้ก็คือชอบพี่เก๋
ชอบมาหยอดชอบมาจีบชอบมาแซวแต่พี่เก๋ไม่เล่นด้วยเพราะว่าแกมีพี่โต้งมารับอยู่แล้วอะคือพี่แว่นแกก็รู้นะครับ
และคนในบริษัททั้งบริษัทเขาจะลือถึงแบบพี่แว่นว่าแบบแกมีหนุ่มสาวใหญ่สาวน้อยที่มีเงินมีทองมาติดแกประจำเลย
แกคิดว่าโหเล่นของแน่เลยเพราะว่าแกสักของด้วยพี่แว่น และแกก็จะมีของดีติดตัวตลอดนะครับ
ทีนี้ก็ทีนี้เหตุการณ์ก็ปกติก็ผ่านไปจนมีงานเลี้ยงบริษัทครับพี่แจ๊ค
เก๋เนี่ยก็โทรบอกพี่โต้งว่าโต้งคืนนี้มารับประมาณทุ่มครึ่งก็ได้นะเดี๋ยวกินเลี้ยงก่อนคืนนี้กลับดึกหน่อย
โต้งก็โอเค ถึงเวลาทุ่มครึ่งไปตามนัดไปรอหน้าบริษัทโทรหาพี่เก๋ครับ
เก๋ปิดเครื่องลักษณะเหมือนปิดเครื่อง ก็เอ๊ะทำไมไม่ แกตัดสินใจเปิดรถจะลงไปตามเลย
ก็จะเดินเข้าไปในงานก็เห็นกลุ่มเพื่อนสาวเนี่ยที่อยู่ในที่อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในแผนกเดียวกันของพี่เก๋
เดินลงมาสวนมาพอดีพี่โต้งแกก็เลยถือโอกาสถามซะเลยว่าเนี่ยเธอเธอเธอเห็นเห็นเก๋ไหมเนี่ยมารับเก๋เนี่ยเก๋ไปไหน
พวกสาวกลุ่มนี้ก็บอกเอ้าเก๋ออกไปแล้วนี่ออกไปเมื่อกี้เนี่ยก่อนเธอมาแป๊บเดียวเลย
โต้งก็บอกพี่โต้งก็บอกว่าออกไปกับใครก็บอกออกไปกับพี่แว่นไง
ตรงบอกไปกับไปกับพี่แว่นได้ไงอะไรยังไงไปกับแว่นได้ไง
ก็บอกไม่รู้นะคือเขาไปคุยกันตอนไหนก็ไม่รู้อะแต่ตั้งแต่นั่งกินไอ้นี่กินเลี้ยงด้วยกันแล้ว
เห็นพี่เก๋นั่งเหม่อแล้วอยู่ดีพี่แว่นเดินมาสะกิดสะกิดลุกตามเดินไปเฉยเลย อืม
ลักษณะเป็นแบบนี้ครับพี่โต้งก็คิดว่าโอ้ยไม่ดีแล้วเหมือนเดิม
คิดว่าน่าจะเหมือนเหตุการณ์ที่เป็นหมอดูอะครับพี่แจ๊ โดนของแน่นอนแกมั่นใจ โดนของ
โทรบอกที่บ้านก่อนเลยบอกพ่อแม่ให้ช่วยกันตามหาด้วย
แล้วก็บอกพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟก็เอาสตาร์ทมอไซค์เรียกพี่เอกขึ้นรถตามมา
สิ่งแรกแกไปหาแกหาร้านอาหารโรงแรมม่านรูดแกหาแถวนั้นแกหาก่อน
ย่านนั้นแกหาไม่เจอครับพี่แจ๊คประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแกยังหาไม่เจอ
แกก็เลยหยิบตะกรุดที่เป็นตะกรุดพ่อแก
แกยกมือขึ้นเลยจอดรถแล้วก็อธิษฐานเลยว่า
พ่อพ่อช่วยเก๋หน่อยนะช่วยปกป้องเก๋หน่อย
แล้วก็ช่วยผมด้วยให้ผมเจอเก๋หน่อย

ทีนี้พี่โต้งก็ขับรถปกติครับพี่แจ๊คไปเลย
ก็ได้ยินเสียงกระซิบเป็นเสียงที่อุ่นมากเป็นเสียงที่ใหญ่
พูดว่าโต้งทางซ้ายลูก โต้งทางขวาลูก
บอกทางบอกทางเลยครับพี่แจ๊คอยู่ตรงนี้แหละลูก
หาดูเอาซึ่งมาหยุดอยู่ที่ซอยซอยหนึ่ง
เป็นปากซอยเข้าไปแล้วก็จะมีป้ายเขียนว่า
โรงแรมม่านรูดคืนละสามร้อยบาท ครับพี่แจ๊ค
พี่โต้งก็เข้าไปเลย มันจะเป็นม่านรูดสองฝั่ง

โต้งจำได้ว่าไอ้พี่แว่นเนี่ย
มันขับรถสีแดงมันขับเด่นอยู่คันเดียวเลย
ก็เปิดทุกม่านทุกม่านทุกม่าน
จนเจอรถสีแดงจริงครับพี่แจ๊คเจอ
แกก็พังประตูเลยเหมือนแกเคาะประตูพังประตู
เปิดมึงเปิดก็ได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างใน
เป็นเสียงพี่แว่นแน่นอนนะครับทีนี้เปิดไม่ได้ก็เรียกเด็ก
เด็กที่คอยรับแขกมามึงเปิดเลยถ้าไม่เปิดกูแจ้งตำรวจ
ก็เปิดไป พอเข้าไป
ก็เห็นหลังพี่แว่นไวแล้วครับพี่แจ๊คกระโดดออกข้างหลัง
หนีไปแล้วก็เห็นพี่เก๋กำลังนั่งสั่นอยู่เลย
เหมือนแกมีร่องรอยการต่อสู้เหมือนพี่เก๋ได้สติครับพี่แจ๊คเหมือน ครับครับ
เหมือนมีคนมาช่วยพี่เก๋เนี่ยแหละครับทำให้แกได้สติ
แล้วก็สู้ได้ยื้อถึงได้นานขนาดนี้ก็เข้าไปถามพี่เก๋
แบบพี่เก๋ก็สั่นเลยสั่นทีเนี้ยพี่โต้งก็เลยเอาตะกรุดเนี่ย
คล้องคอพี่เก๋ไปครับแบบใจเย็นนะเก๋โต้งมาแล้ว
โต้งถึงแล้วมันทำอะไรไหมมันทำอะไรเก๋หรือเปล่า

รู้สึกดีขึ้นแล้วเหมือนตัวเองมีกำลังเหมือนผู้ชายเลย
ที่จะสู้กับเขาเหมือนตัวเองหลุดจากพวังอะครับพี่แจ๊ค
ทำให้หลุดจากการที่จะโดนทำไม่ดีไม่ร้ายได้นะครับพี่แจ๊ค
ทีนี้เรื่องก็ใหญ่ขึ้นแล้วพี่โต้งเดือดมากโกรธมาก
ก็พาพี่เก๋กลับมาบ้านนะครับบอกพ่อแม่ไปแจ้งความ
ก็ด้วยความตามตัวไม่ยากครับพี่แจ๊คก็ตามตัวพี่แว่นมา
เพราะว่าให้หัวหน้างานที่ระดับสูงกว่าติดต่อตามกันมา
ก็มาเจอกันที่โรงพักมาเคลียร์กันพี่แว่นแกก็มากับแม่ของแกนะครับ
ผมให้ชื่อว่าป้าศรีแล้วกัน ลักษณะจะเป็นคนแก่ที่ดูแก่มากเลยนะครับ
ผอมเลยแบบตานี่ลึกโบ๋เลยแบบแกเหมือนแกแบบหนักมากอะ
อาการแบบ อิดโรยมากก็มามากับพี่แว่น
ครอบครัวพี่โต้งกับพี่โต้งก็มาก็มีการขึ้นปากเสียงกันในโรงพัก
แล้วก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมเป็นสาเหตุเดิมเลยครับ
แว่นพูดเหมือนหมอดูเป๊ะเลยก็ผู้หญิงนั่งรถตามผมมาเองอะ
ผมไม่ได้ไปบังคับเขานี่ผมไม่ได้ฉุดเขามานี่ ผมไม่ได้ไปบังคับผมไม่ได้ไปฉุด
ถามก็ได้พยานถามใครก็ได้ระแวกนั้นเขารู้หมด
ก็เหมือนเดิมก็ไม่ยอมกันพี่โต้งก็ไม่ยอมก็จะแจ้งทีเนี้ย
ตำรวจก็บอกถ้าอย่างนี้แจ้งได้นะคุณก็ไปหาหลักฐานมา
แล้วถ้ายังไงก็ไปสู้กันที่ชั้นศาลเอา นะครับ
มันจะมีการลงบันทึกประจำวันพี่โต้งก็ลงบันทึกชื่อแกนามสกุลแก
ใช่ไหมครับพี่แจ๊คทีเนี้ยคนที่เป็นป้าศรีที่เป็นแม่ของพี่แว่นเนี่ย
แกเห็นแกเห็นชื่อของพี่โต้ง แกก็รู้สึกตกใจ
ตกใจเลยแต่แกไม่พูดอะไร แกก็บอกว่า แกบอกพี่แว่นว่า
ไปเลยยอมรับไปเลยลูก จ่ายให้จบจากตอนแรกไม่ยอมนะครับ
จากตอนแรกไม่แสดงอาการเลยก็บอกเคลียร์ให้มันจบไปลูก
เดี๋ยวเคลียร์ให้มันจบไปจ่ายเงินเข้าไปยอมจ่ายเงินก้อนใหญ่
เพื่อให้จบเพื่อให้เคลียร์ตรงนั้นจบยอมรับผิดเลยว่างั้นอะพี่แจ๊คและป้า
ยอมรับสารภาพเลย ให้ยอมรับสารภาพเลย
ให้จบเลยให้เคลียร์เลยตรงนั้นคือให้จบกันไปตรงนี้เลยเคลียร์เงินไป
ทีนี้ป้าศรีแกก็ถามพี่โต้งว่าหนูลูกหนูอะบ้านอยู่ไหน
ถามพี่โต้งว่าพักอยู่ไหนพี่โต้งก็บอกอยู่เนี่ยครับ
ก็คือห้องเช่าตรงนี้ ก็เรื่องก็จบบนโรงพักนะครับ
มาอีกวันหนึ่งป้าศรีมากับพี่แว่นมาใหม่เลยพร้อมพานมาเลย
พี่แว่นอุ้มพานมาเลยเป็นพานแบบเหมือนใบสีขอเข้ามา
ให้มาขอเข้ามาครอบครัวพี่เก๋นะครับ
ทีนี้ป้าศรีเนี่ยคนที่เป็นแม่พี่แว่นก็ถามพี่โต้งนะ

โต้งก็มาก็คุยแกก็ถามประวัติ
บอกเมื่อก่อนเนี่ยโต้งเคยอยู่จังหวัดนี้ใช่ไหมลูก
ชื่อนี้และพ่อเราใช่ชื่อนี้ไหม
พี่ตรงก็บอกอ้าวป้ารู้ชื่อพ่อผมได้ยังไง อืม
แกก็บอกว่าแล้วคนที่เลี้ยงเรามานี่คือใคร
โต้งก็บอกเป็นหลวงตาแกก็บอกหลวงตาชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหม
โต้งก็บอกว่าอ้าวป้ารู้ได้ไงป้ารู้ป้าเป็นใครเนี่ยมารู้จักประวัติผม
ทีนี้ป้าศรีก็เลยพูดว่า ป้าเป็นแม่ของเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับพี่แจ๊ค เป็นแม่ของพี่โต้งเหรอ?
เป็นแม่ของพี่โต้งครับ ทีนี้ทุกคนก็งงเออ
กลุ่มก็งงคือเรื่องมันยังไงคือมันอะไรมันงงไปหมดแล้วนะครับ
ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องเล่าที่ป้าศรีเล่าให้ครอบครัวนี้ฟังนะครับ
กลับไปก่อนหน้านั้นเมื่อสมัยพ่อพี่โต้งยังเป็นเด็กอยู่
ผมให้พ่อพี่โต้งผมให้ชื่อว่าลุงลุงโทก็แล้วกัน ครับ
ลุงโทเนี่ยแกจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลุงนิด
สองคนนี้ครับอยู่ในระแวกวัดและวัดนี้เป็นวัดที่ดัง
มีเป็นพระอาจารย์ที่ดังมากเป็นหลวงตาที่ดังมาก เออ
สองคนนี้ก็เคยไปแบบไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับ
แล้วก็หลวงตาท่านนี้ก็รับเลี้ยงดูแล้วก็คอยสอนวิชาจนเติบใหญ่ทั้งคู่
โทเนี่ย พออายุมากพอได้เป็นนุ่มเป็นอะไรก็ไปชอบกับป้าศรี
ซึ่งป้าศรีตอนนั้นสวยมากนะครับผม
ก็ตาลุงโทเนี่ยแกก็จะเอาวิชาที่ได้จากหลวงตาเนี่ยไปค้าขายนะครับ
แบบเป็นเมตตามหานิยมมากกว่าไม่ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
ก็คลองคู่กันมาทีนี้ลุงนิดเนี่ยก็อีกก็เป็นคนละเรื่องคนละฝากกันเลยนะครับ
คนนั้นเนี่ยมุ่งแต่ของดำมุ่งแต่อวิชานะครับผม

ตัวเองอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจก็ใช้วิชาทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เป็นนะครับ
อยากได้คนไหนอยากได้ผู้หญิงคนไหนก็ใช้ของเนี่ยทำใส่ นะครับ
นั่นคือนิสัยของลุงนิด จนกระทั่งครอบครัวของลุงโทเนี่ยกับป้าศรีเนี่ยป้าศรีตั้งท้องครับพี่แจ๊ค
ตั้งท้องก็คลอดลูกออกมาเป็นพี่โต้ง นะครับครอบครัวออกมาเป็นโต้งจนเลี้ยงพี่โต้งได้ประมาณหกเดือน
ป้าศรีเนี่ยอยู่ดีก็หายออกไปจากบ้านครับแต่ลักษณะก่อนหน้านั้นคือแกมีความรู้สึกที่แปลกไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ทีเนี้ยวันนั้นอะทิ้งวันที่หายไปก็คือทิ้งพี่โต้งไว้ในบ้านเลยนะครับ ทิ้งเด็กหกเดือนไว้ในบ้านเลยจนชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องก็ไปตามลุงโทที่ขายของอยู่เนี่ย ให้มาดูลูก ให้มาดูลูกก่อนว่าเนี่ยเมียมึงหายไปแล้วอะไรประมาณนี้ ลุงโทกลับมาก็มาเห็นลูกก็อุ้มลูกก็ตามหาใจจิตใจต้องตามหาเมียก่อนนะครับอุ้มลูกอะ ร้องไห้แล้วก็อ่า โอ้โหอ๋อ อ๋อ ตามหาเมียจนชาวบ้านเนี่ยมีชาวบ้านที่เขาเห็นบอกว่ามันไปกับไอ้นิดแล้ว ไอ้นิดมันพาไปแล้ว โอ้โห

เสียช่วงที่พี่โต้งเนี่ยอายุสองขวบ ก็เป็นหนังที่พี่โต้งเคยบอกกับพวกพี่ก๊อฟไว้ว่าเนี่ยหลวงตาก็ชุบเลี้ยงมาแล้วก็ได้ผงแกมาเนี่ยแกก่อนตายแกก็ได้ฝากไว้ให้เก็บอัฐิพ่อไว้นะ จนกว่าจะแต่งงานครับพี่แจ๊คทีนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของป้าศรีที่อี part หนึ่งของป้าศรีที่ไปอยู่กับลุงนิด แกบอกแกโดนทำของตลอด แจนกว่าจะแต่งงานกไม่แกรักลุงโทกับลูกมากอยู่แล้ว

ลาผ่านไประยะระยะเวลาประมาณสิบกว่าปีลุงนิดเสีย ด้วยโรคกรรม ข้างในเน่าเฟะ นอนอยู่บนบ้านทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ตายไปในที่สุดครับคือ ไม่เป็นตัวเองแล้วนะครับถามเนี่ยไม่รู้จักชื่อตัวเองแล้วแต่เป็นคนอื่นเหมือนผีตนอื่นมาอาศัยร่างบางวันผีผู้หญิงบ้างบางวันผีผู้ชายบ้างไม่ใช่ตัวเองอีกแล้ว เเหมือนโดนกัดกินจากข้างในหมือน เหมือนโดนกัดกินจากข้างในทีนี้ป้าศรีก็เหมือนจะของหลุดก็กลับไปตามพี่โต้ง

อยู่หลังตลาดเนี่ยตรงข้ามกันเลยพาแบงก็บอกเฮ้ยนั่นมันอาผมเองเป็นน้องชายเพราะอะไรวะเนี่ยใช่ครับพี่แวงบอกนั่นมันอาผมเองเป็นน้องชายของพ่อผมเนี่ยก็ผมได้วิชามาจากแกนี่แหละเพราะพ่อเสียไปแล้วผมก็ไม่รู้วิชาผมก็ไม่รู้จะเอาวิชาที่ไหนผมก็ไปเรียนรู้วิชาจากแกนี่แหละที่ทำของใส่พี่เก๋อ่ะครับก็ไปได้ของมา

ชายตัวเองมาเลี้ยงมาเลี้ยงเป็นผีรับใช้ของตัวเอง แล้วก็ปล่อยของเนี่ยก็คือพี่ชายของตัวเองไปใส่พี่โต้ง แต่กลับกันพี่โต้งก็มีพ่อตัวเองมาช่วย ซึ่งเป็นลุงนิดกับลุงโทเมื่ออดีตที่ไม่ถูกกันที่แย่งผัวเมียกันไปก็ปาดคอแล้วก็ช่วยเหลือลูกกลับมา เท่านั้นครับพี่แล้วพี่เหมือนพระแว่นแกก็เสริมอีกว่า ผเออ มคิดว่าแกน่าจะ

เท่ากับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือ
คุณพ่ออยู่กับพี่โต้งมาโดยตลอด

คอยดูแลในรูปแบบของอีกโลกหนึ่งมาโดยตลอด

นี่มันคือเรื่องของเวรกรรมที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เลยนะ
มันเริ่มต้นจากคนที่ไปฝ่ายหาคุณสัยมนต์ดำ ครับ
แล้วมันก็ ส่งเวรกรรมต่อเนี้ยมาให้กับลูกหลานตัวเองอะ

แล้วถ้ามันเรื่องนี้ไม่ถูกการแก้ไข
มันจะต้องวนเวียนไปถึงไหนก็ไม่รู้

กรรมย้อนตายในที่นี้คือไม่ต้องไปแปลเป็นอะไรอย่างอื่นเลยครับ ครับ
กรรมมันเกิดขึ้นจากการกระทำ ใช่
กระทำจากคนที่เริ่มต้นเข้าสู่ในวังวลของคุณสายมนต์ดำ

เวรกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเอง
มันย้อนกลับมาหาลูกหลานตัวเอง
แล้วตัวเองก็ต้องรับรู้ว่าลูกหลานตัวเองต้องมาอย่างนี้
เกือบแล้วนะถ้าตัวของพี่โต้งไม่ได้เข้าไปช่วยแฟนตัวเองไว้ได้ทันเนี่ย
มันจะยิ่งเป็นเวรกรรมที่หนักกว่าเดิมนะ พี่น้องกันอะ ใช่ครับ

ยวกันด้วยครับ แค่นั้นเอง คนละพ่อแค่นั้นเอง

ผมถึงบอกว่านี่คือตัวตึง
นักเล่าตัวตึงจริง

วักผีพี่สบายจนมาถึงเรื่องนี้กรรมย้อนตาย
เล่าสไตล์นี้หมดเลยแล้วไม่แผ่วเลย

จำเรื่องราวทั้งหมดได้ไงคือมันต้องมันต้อง

ย้อนกลับไปอดีตต้องย้อนคือมันไม่ถ้าเป็นผมผมจะไม่จดบันทึกนะครับ
พี่แจ๊คก็คืออันนี้คือไม่ได้โอ้อวดตัวเองนะครับ
มันเป็นสไตล์ของผมอะ เรียบเรียงจำในหัวเอา ในหัวมันไป
จำจากเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง ใช่ครับจำไปก่อนแต่ว่าผมก็จะโทรไปหาพี่เอกด้วยนะครับ
ให้แกเล่าให้หมดผมพี่เล่ามาให้หมดเลยนั่งขี้พี่ก็ต้องเล่าให้ผมฟัง
ผมอยากรู้ทุกอย่างอะครับให้แกเล่ามาให้ละเอียดให้กรอก
ให้แกเล่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดให้กรอกหูผมมากที่สุด อ่า
บันทึกแกไว้แล้วก็ให้เวลาขับรถทำงานเนี่ยก็จะฟังเสียงแกเล่า
เล่ากรอกหูเข้าไป จำจากการเล่ามา ครับถ้าถ้าจดมันจะจะยากไป
คนที่มีพรสวรรค์มากมีพรสวรรค์ในการฟังในการลำดับเรื่อง
แล้วก็ในการมาถ่ายทอดพวกเราได้ฟังกันครับเขาเป็นคนเล่าเร็ว
แต่เป็นคนที่เล่าเร็วแล้วโคตรสนุกเลย แล้ววันนี้สถานีผีดุ ครับพี่แจ๊ค
ขอบคุณคุณจินมากเลยนะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
เหมือนกันนะสำหรับท่านไหนคุณผู้ชมครับที่มีประสบการณ์แบบนี้ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณสัยมนต์ดำเรื่องผีเรื่องสางเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนรอบตัว
ไปได้ยินได้ฟังมาได้หมดเลยครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับ
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลแบบนี้
ส่วนสัปดาห์หน้านักเล่าตัวตึงจะเป็นใครต้องคอยติดตามกันให้ดีครับ
รับรองว่าสนุกตื่นเต้นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน
สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณจินครับขอบคุณครับ ครับพี่ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม